สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พีที
กลับมาลุ้นคู่รักสายตลกกันต่อว่า
การเชื่อสีภรรยาของคุณเจี๊ยบจะทำให้ผ่านข้อนี้ไปได้หรือไม่

จะใช้ตัวช่วยอะไรคะระหว่างตัดออกให้หนึ่งข้อหรือว่าตอบได้สองครั้ง

โอเคงั้นเป๊กตัดตัวนี้ให้ค่ะ

เอาละค่ะพี่ สองตัวที่เหลือ
เชื่อเมียไหมเชื่อเมียสักครั้งหนึ่ง
ต้องเชื่อ เมียหรือว่าไง อืม ใน ฐานะที่พี่เป็นผู้นำ ของ ครอบครัวค่ะ สุดยอด

เกิดปัญหาขึ้นผมว่าให้เมียตัดสินใจดีกว่าครับ

หรือไม่ก็ยี่สิบกว่าแหละ สิบสองบาท

เอาล่ะมาถึงอันนี้ค่ะ
หมากฝรั่งที่ราคาถูกที่สุด
และราคาอยู่ที่

ข้อแรกจะต้องกลับบ้านเลยไหมค่ะ

ผ่านข้อแรกไปค่ะกับคำถามมูลค่า สองพัน บาท

มีมูลค่าเพิ่มเป็น สี่พัน บาท

ราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
วันไหนไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่
นอนไม่ได้เลยต้องอ่านข่าวสารบ้านเมือง
โอ้โห ตำรวจ รวบรถใหญ่
ฮะ จับอีกแล้วตำรวจรวบล็อตใหญ่เลย

ไอ้เบิร์ด ขอเตือนๆหน่อยนะ

เดี๋ยวเนี่ยตำรวจเขาเก่งมาก
อะไรของน้า
มากเลยส้มเครียดมาก เครียดเหรอเครียด
เรื่องอะไรก็บอกพวกพี่ เออเครียดอะไรบอกพวกพี่พวกพี่เนี่ยสามารถไปที่ปรึกษาให้ได้ครับ
ส้ม หนูเครียดมาก

คนเขียนกันเองอะ ทำไมเขียนอะ
หนูบอกหนูเครียดแล้วหนูเครียดเรื่องอะไร
เครียดเรื่องพี่เจี๊ยบไม่ค่อยมาหาเหรอ?
เปล่าค่ะก็พี่เจี๊ยบบอกว่าช่วงเนี้ยหนูอ้วนขึ้น
เนี่ยแขนก็ใหญ่

เฮ้ยพอ
เดี๋ยวจะไปห้ามทำไมแล้ว

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้วนตรงไหนเนี่ย อ้วนเหรอเนี่ย เออ
อ้วนมากเลยค่ะน้ำหนักหนูขึ้นมาตั้งสอ

โอ้โหแค่สองขีดทำมาบ่น
เมียน้าเนี่ยขึ้นมายี่สิบโล

เดี๋ยวถ้าพี่เจอพี่จะบอกให้ เออพี่เจอกันบ่อย
เราอ้วนเราพรุ่งนี้แคสงานไม่ผ่านก็ไม่มีเงิน

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถามจริงเหอะไอ้ก่อนจะอ้วนเนี่ยสาเหตุคือเราไปกินอะไรมา
ก็แค่ตื่นเช้ามากินข้าวขาหมู
ตอนเย็นไปกินชาบูก่อนนอนก็กินบิงชูเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงคนหรือปอบเนี่ยฮะ
เอางี้พี่ขอแนะนำโยเกิร์ตนะ
ถ้าพี่เจี๊ยบขากลับมาหาหนูให้เขาซื้อมาให้
พี่เจี๊ยบชอบซื้อของไปฝากคน

งั้นหนูเอาอะไรก็ได้ค่ะที่มันถูกๆอะค่ะรสชาติอะไรก็ได้
ถูกใช่ไหม นี่เลยครับผม ใช่แล้วค่ะ
ทำไมไม่แนะนำให้น้องเขากินอันนี้ล่ะ
บอกได้เลยนี่ผสมเนื้อเบอร์รี่ถึงสี่ชนิดแล้วก็ไม่แพง
ของน้าดีกว่านี่ของน้าถูกสุด อะไรอะ

เรียกให้เต็มๆดิ เออ ไขมันเป็นไง อ๋อดัชชี่ ดัชชี่โยเกิร์ตนี่
ไม่มีไขมันไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์

อ้าว แล้วตกลงสามแบบนี้ เฮ้ย
ราคาถูกที่สุด
ตรงนั้นโยเกิร์ตตรงนี้เรื่องจะเกิดแล้วค่ะ
มาตรงนี้ค่ะ โอ้โหหนูรีบไปลูก
สตาร์ทกันมาหลังคากับไหม้นะฮะ
กรอบแกรบนี่กลัวแคลเซียมจะลดอยู่นะ
เนี่ย เล่นกันใกล้ตัวซะเหลือเกินสนุกสนาน

ค่ะ ทุกคนสนุกหมดเลย แต่พี่คะต้องเพิ่มไฟไหมฮะ เงาหัวพี่เหมือน ทำไมฮะ
เงาหัวพี่เหมือนไม่มีแล้วนะฮะพี่เจี๊ยบระวังหน่อย
มีเนื้อสตรอเบอรี่สดๆ ประโยชน์เน้นๆ
นี่ประโยชน์เน้นๆนะฮะ
ถูกที่สุดคุณเจี๊ยบครับผมบอกเลย

ครับผมบอกได้เลยรสชาติและกลิ่นเปรี้ยวหวานกำลังดี

เปอร์เซ็นต์รับรองไม่มีไขมันแล้วก็ไม่อ้วน

โอ้ย สุดยอดมาก

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยเจี๊ยบนี่ดูดูตานี่

มูลค่า สี่พัน บาท
ถามเลยค่ะว่าโยเกิร์ตของดัชชี่

รสไหนราคาถูกที่สุดค่ะ

อันนี้เป็นโยเกิร์ตแบบกรีก

ลองปรึกษากันได้ค่ะ

ที่มันบอกว่า original มันก็จะค่อนข้างจะแพงกว่าเพราะเขาขายดีอยู่แล้วคือตัวเปิดตัว
ก็คือตัวนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ แต่ตัวนี้มันเป็นใหม่ล่าสุดก็รวมพวกเบอร์รี่ ค่ะ
แต่ไอ ตัวนี้ก็ คือ ตามกระแส ของการกินโยเกิร์ต กลัวอ้วน ก็ต้องเป็นสูอือฮึ แต่อันนี้ผสม แต่
อันนี้ผสมไฟเบอร์ อันนี้ผสมไฟเบอร์ อ่ามีไฟเบอร์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์มี L-Carnitine แต่อันนี้ก็ซื้อผลไม้มาใส่ ครับ อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยน่าจะแพง เพราะเบอร์รี่อะแพงมาก
เหรอ อืม เนี่ยเหลือ สอง อันเนี้ย งั้นพี่ต้องตอบแล้วค่ะ พี่ ว่าโยเกิร์ตดัชชี่รสไหน
ราคาถูกที่สุด ค่ะ ถูกสุด อะ เพราะว่าสตรอเบอรี่เมืองไทยก็มี
เชียงใหม่ก็มีอะ ใช่แล้วมีมานานแล้วด้วยแล้วลูกค้าฐานลูกค้ามีอยู่แล้ว
แพงอยู่แล้ว อืม อันนี้ก็คือหลายอย่าง มีตระกูลเบอร์รี่ อันนี้ก็คือน่าจะทำยากนิดนึง
เพราะมันเป็นสูตรใหม่ไร้ไขมันนะฮะผมเอา original กันแล้วกัน
Original อันนู้นแต่อันนี้สตรอเบอรี่ เมียตกใจแป๊บๆ เอาสตรอเบอรี่นี่แหละ ถูกสุด
โอเคงั้นเป๊กขอเฉลยค่ะเป๊กขอเฉลยเป็น ดัชชี่รส โยเกิร์ตกรีกผสมเบอร์รี่รวมสี่ชนิดค่ะ

ห้าละ ห้าห้าห้า

และนี่คือ โยเกิร์ตดัชชี่รสสตรอเบอรี่ที่พี่เลือก

ต้องต่ำกว่า สิบห้า บาทค่ะ

โอ้โห ติดหลายอย่างนะเราทุกวันนี้ ไม่
ติดมันขาดไม่ได้

มีแกงเขียวหวานอยู่หนึ่งจาน
ทำยังไงถึงจะรู้ว่าอร่อยหรือไม่

จะได้รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย

ก็ฟันชะเง้อมาอย่างเงี้ยรู้เลยต้องมีปัญหา

ขวดน้ำอัดลมเฉลยเลย

เดี๋ยวเดี๋ยวพลอยพลอยพลอยพลอยมานี่มานี่นี่

นี่ทำไมผิวดูหมองคล้ำ
ทำไมดูแบบโทรมๆอย่างเงี้ย

เฮ้ย ไปเที่ยวถ้ำไปยังไงอะ

ใช่ หนูก็เดินไปถึงพัทยาบีชเลย โอ้โห

ขนาดอยู่ในถ้ำนะเนี่ยแดดยังตามเข้าไปเลียซะจนดำ
เลย แหมระเบิดไม่เกี่ยวหรอก

เอาทำไมล่ะ พี่ไม่สนใจหนูเลยเนี่ยหนูหน้า

น่าสงสารมากไปติดอยู่ตรงเนินนมยายใช่ไหม เนินนมสาว นี่หนู แล้วหลังจาก
นั้นพอหนูติดอยู่ปั๊บแล้วไงต่อ

ฝรั่งไปช่วยค่ะ มาจากอังกฤษเฮ้ย ฝรั่งไปช่วย

ใช่ หนูก็ตกใจ เอ้า ที่นี่อังกฤษเหรอ

โอ้ยแม่คุณเอ้ยตกใจน่าสงสารมาก

นี่หนูกินข่าวเข้าไปไหมเนี่ยฮะ นี่เขาไปถึงข่าวไหนตอนไหนเนี่ยฮะ บ้าหรือเปล่า เออ เออ
วันนี้ที่หนูมาหนูตั้งใจพวกพี่มาช่

หนูอะหน้าดำหนูก็เลยอยากให้พี่อะแนะนำให้หน่อยว่าต้องมีอะไรแบบใช้แล้วมันทำให้ ดูดีดูใสขึ้น

เฮ้ยของน้าก็เหมือนไอ้นี่แหละ เปลี่ยนแค่ของน้าเป็นสูทกลางคืน อะไรคะ
อีก อะไรปึกอะ เฮ้ย
ทำไมอาศัยอาศัยง่ายง่าย

นี่เรามาเรามารถพ่วงวะเนี่ย เอา

แล้วตกลงของเราสามคนใครราคาถูกที่สุด

ไป
ยืนโพสต์รอกับข้อมูลจนกระดูกสันหลังจะร้าวอยู่แล้ว
คนนั้นเหรอคะจะไปรู้ได้ยังไงคะว่าอันไหนถูกสุด

ทราบไหมคะว่าอันไหนถูกสุด

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
ภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน

วิธีคลายร้อนเหรอ

ไม่เคยได้ยินเหรอทองไม่รู้ร้อนอะ

น้าก็ติดแอร์ให้พระอาทิตย์สิ
เออดีเว้ย มีอีกไหมมีอีกไหม
พระอาทิตย์สุดท้ายพระอาทิตย์สุดท้าย